ก็เป็นข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงเย็นเมื่อวานที่ผ่านมานะครับซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็แต่งตั้ง
ทางโค้ชโย่งวรวุฒิ มาร่วมงานกับทางโค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐ
ซึ่งก็เป็นผู้ช่วยนะครับในการเตรียมทีมไปแข่งขันศึก
ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ที่มองโกเลีย
มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติ
แล้วก็มีความสามารถต่างมีผลงานในระดับนานาชาติมาแล้ว
เหมาะสมครับที่จะเข้ามาทำงานตรงนี้ให้สำเร็จตามเป้าหมาย
ส่วนโค้ชโย่งยอมรับว่ามีความกดดันเพราะว่าเป้าหมายต้องเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่ง
หรือสองที่ดีที่สุดของสายนะครับซึ่งก็จะเอาแค่สี่ทีมจากสิบเอ็ดกลุ่ม
โดยพร้อมจะเริ่มทำงานทันที
สำหรับการไปแข่งขันที่อินโดนีเซียตอนนั้น